สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้จันทร์ที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับคืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับมีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำตกลงไปในเหวลึกที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากทำให้มีผู้บาดเจ็บ

เจ็บขึ้นมาด้านบนอย่างทุลักทุเล และพบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนทราบชื่อต่อมาคือนายจักรพันธ์อภิบาลพนาอายุ ยี่สิบห้า ปีและมีผู้บาดเจ็บอีกสี่รายในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัสสองราย ก่อนเร่งนำส่งโรงพยาบาลแม่สอด
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพอุบัติเหตุบริเวณถนนสารปูปินถนนแสวงหาศรีบัวทองหมู่สี่ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง รถยนต์สีขาวทะเบียนกไก่ต่อเต่าห้าสี่หกเจ็ดมหาสารคามขับชนกับรถจักรยานยนต์ทำให้นายสมพรเริกวงอายุห้าสิบเจ็ดปีคนขับได้รับบาดเจ็บก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
บาล จากการสอบปากคำนายสมพงษ์ธรรมาอายุหกสิบเอ็ดปีคนขับรถยนต์บอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดราชบุรีเพื่อไปเที่ยวบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีช่วงวันหยุดยาวก่อนจะชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตัดหน้าซึ่งตำรวจจะได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและกล้องหน้ารถเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ปิดท้ายกันที่จังหวัด
เกิดอุบัติเหตุรถชนกันสี่คันบนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้ากรุงเทพตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย
จากการสอบสวนชายชาวญี่ปุ่นคนขับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำให้การว่า
ขณะกำลังขับรถกลับมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถคันหน้าเกิดเบรกกระทันหันทำให้ต้องเบรกตามจู่ๆก็ได้ยินเสียงดังมาจากด้านหลัง
ก่อนจะมีรถกระบะโตโยต้าไทเกอร์สีบอลมาชนท้ายรถจนได้รับความเสียหาย
พอลงมาดูก็พบว่ามีการชนกันรวมสี่คันและมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ทำการสอบสวนคนขับรถทั้งสี่คันอีกครั้ง
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากรถกระบะขับมาด้วยความเร็วสูงไม่ทันระวัง